สิบหกพฤษภาคมสรุปจะออกจริงไหม

ไม่อยากจะให้เลื่อนแล้วด้วยเพราะว่าสงสารนะ
จะได้ขายกันสักที อยากจะรอลุ้น สงสารตัวเองด้วยใช่ไหม
อยากจะทดสอบความฝันเราแล้วแหละเอาแต่ก่อนจะทดสอบความฝัน
พาไปดูวัตถุโบราณล้ำค่ากันหน่อยที่อำเภอคำสะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูกลองกบ เอออะกลองสำริด
เป็นกลองสำริดโบราณนะคะมีชื่อว่ามีชื่อเรียกว่ากลองกบ
หรือกลองมโหระทึกถูกขุดพบในทุ่งนาของชาวบ้านพื้นที่
บ้านคำอ้อมในอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ
แล้วก็เอามาเก็บรักษาไว้ที่บ้านของนายอำเภอคำชะอี
ซึ่งก็คือนายสมพงศ์คุ้มสุวรรณรอให้เจ้าหน้าที่ศิลปากร
เข้ามาตรวจสอบอีกทีผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่
อุบลราชธานีนายทศพรศรีสมานนำคณะมาตรวจสอบกลองนี้เลย
เมื่อวานนี้ดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะคะ
เป็นกลองเนื้อเนี่ยทำจากโลหะผสมทองแดงและดีบุก ด้านหน้ากลองนะคะ
กว้าง เก้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัม
อายุเยอะด้วยอายุ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ปี
เป็นกลองมโหระทึกเป็นกลองที่นำมาประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ
พิธีขอฟ้าขอฝน รวมถึงพิธีสิริมงคลต่างๆ และลวดลายตามหลักความเชื่อโหราศาสตร์
ที่สำคัญก็คือมีรูปกลบรูปกบอยู่หน้ากลองซึ่งก็ทำให้มีชื่อเรียกว่ากลองกบเนี่ยนะคะ
ความเชื่อคือกบเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวบ้าน
ที่ขุดพบกลองสำริดโบราณในครั้งนี้ชาวบ้านพอรู้ข่าวค่ะ
อยากมาดูวัตถุโบราณแล้วก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาด้วย
เพื่อสักการะบูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ขอโชคขอลาภอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเองสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานีนำกลองมโหระทึกหรือว่ากลองกบใบนี้
เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานสำนักศิลปากรที่เก้าอุบลราชธานีเรียบร้อยแล้วค่ะ